สวัสดีปีใหม่แล้วผองทายจงแคล้ววงภัยเดี๋ยวยังหลีจะรีบระดับ Need for Speed ไปไหนขอคิดแป๊บอ๋อก็รีบไปดูดวงคนรวยรับทรัพย์รับสิ้นปีใหม่เฮถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาวมาเล่าสู่กันฟัง
ห้าราศีรวยรับทรัพย์ รับสิ้นปี เดือนธันวาคม รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีมังกร สวยสวยสวย สวยให้สุดแล้วไปหยุดที่เลขบัญชี เพราะจะมีรายได้เลขตัวเขียวเข้ามาเป็นแถบ ทั้งรายได้พิเศษ รายได้ขาจรแวะเวียนเข้ามาไม่ขาดสาย
ให้ชาวมังกรปังงานส่งท้ายปีแบบขยันสุดๆแล้วจะรวยไม่หยุดนะจ๊ะเหมือนหยางหลี่ที่เป็นหมอดูขาประจำว่างๆยังทำงานพริตตี้เป็นอาชีพเสริม
แหมสวยความจริงทางนั้นอันดับสี่ราศีสิงห์รออ้าแขนต้อนรับคนนิสัยดีนิสัยรวยสุดเปเตรียมจะเทหน้าตักให้
เพราะเสน่ห์ของชาวสิงห์แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จะมีคนมาคอยอุปถัมภ์คำชูช่วยเหลือด้านการเงินอย่างไม่ขาดสายในช่วงนี้
เรียกได้ว่าเย็นเบาๆเขาก็เตรียมพวงมาลัยกองให้ตรงหน้าแล้วจ้าหนูจ๋าโอ้ยอิด
อันดับสามราศีตุลเจ้านี้จะโอกาสได้รายรับจากหลายทางทำน้อยได้น้อยทำมากได้มาก
มีดวงด้านโชคลาภเงินขาจรเงินโบนัสหรือรายได้พิเศษเข้ามาเป็นผลตอบแทนก้อนโตในช่วงนี้
ใครที่มีแผนคิดทำอาชีพเสริม เช่น ขายชานมไข่มุก ขายคั่วไก่ไข่มุก ขายราดหน้าไข่มุก เป็นต้น
แต่ไม่ควรมาเป็นหมอดู เพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะเดี๋ยวหลี่จะตกงานใหม่
แค่อันดับสองราศีเมษสำหรับราศีนี้เป็นราศีที่มีโชคลาภก้อนโตจะมาผ่านอสังหาริมทรัพย์
สังหาริมทรัพย์ให้ต้องบริหารการใช้งานไปถึงขั้นต้องปวดหัวมีเงินกรุบกริบเข้ามาในรูปแบบโบนัส
ใครที่ทำงานพิเศษก็เตรียมต้อนรับเงินพิเศษที่จะเข้ามาในช่วงนี้แถมปีใหม่หยุดยาวทีก็จะมีโชคลาภระหว่างการเดินทางอีก
แหมหลีขอไปเป็นแฟนสักหนึ่งวันที อันดับหนึ่งราศีพิจิก เจ้าพระคุณรุนช่อง หกน้องหลีจะแตก
แหมไม่ตกกะใจได้ยังไงก็ชาวพิจิกดวงรวยแบบหน้ามือเป็นหลังมือรับทรัพย์ระดับมั่งคั่งการเงินดีดีดีมีเงินเข้ามาทีหลายช่องทาง
จากที่เคยเหงาหงอยมีเพื่อนเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จก็จะพบความสำเร็จด้านการเงินมีโชคลาภ
เสียงดวงก็จะเห็งเหมอสระอาสระอไม้ยมกม้อไปเลย
เช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศี
รวยรับทรัพย์ รับสิ้นปี
เดือนธันวาคม นับถอยหลังอีกไม่กี่วันก็จะหมดปี
แต่นับความรักที่หลีมีไม่เคยหมดใจนะคะหวานเจี๊ยบ